ข่าวต่อไปนี้เนื้อหาน่ารักครับอยากให้ดูเป็นความรักของแม่ที่รักลูกแล้วก็ไม่อยากจะให้
เกิดอุบัติเหตุด้วย อ่าเป็นภาพที่เขาแชร์กันสนั่นโลกโซเชียลเลยครับคุณยายขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ดูแล้วซึ้งนะ
เนี่ยพาลูกไปฟอกไตโรงพยาบาลคือสัปดาห์หนึ่งต้องไปสามวันน่ะ แล้วคุณยายต้องขี่พ่วงข้าง
แบบนี้เองนะครับ อ่านข้อความให้ฟังสักหน่อย
โปรดระวังอย่าชนยายยายขับรถไม่เก่ง
ยายจำเป็นต้องพาลูกพิการเดินไม่ได้ไปฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
ค่ะยายมาจากบางกระทุ่มยายอายุหกสิบแปดปีแล้ว
ยายตาไม่ดีอย่าชนยาย เออ เอออ่านแบบนี้คือให้อภัยเลยอะ นะ
คือบางคนเนี่ยคือเอาจริงพี่เบิร์ตถ้าเกิดไม่มีป้ายเนี่ย
เขาอาจจะไม่รู้ว่ายายขับรถไม่เก่งนะเออทำไม
แล้วก็ด่าเออเออนี่แหละครับ เออ อย่าชนยายนะ
ข้อความนี้ฮะคุณยายเอามาติดไว้ที่ท้ายรถจักรยายนพ่วงข้างครับ
ขณะที่ขี่รถพาลูกชายพิการไปฟอกไตที่โรงพยาบาล
ภาพนี้คนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าช่างตั๊กช่างไฟเมืองตะเข้
เอามาโพสต์ไว้ระบุข้อความว่า
ใครที่เดินทางเส้นบางกระทุ่ม วังน้ำคูบ้านใหม่วัดพริกพิสุนุโลก
ถ้าเจอยายมากับลูกชายให้ระวังด้วยนะ
ถ้าช่วยอะไรได้ก็ช่วยเพราะยายกำลังพาลูกชายพิการไปฟอกไต

ช่างตั๊กโอ้โหโพสต์แค่นี้ไม่พอใจดีครับ
ไปช่วยเหลือเอาข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้คุณยายด้วยที่บ้านพัก
ที่บางกระทุ่มนี่แหละครับจังหวัดพิสุนุโลก
คุณยายชื่อว่านางเปรี้ยวอายุหกสิบแปดปี
ส่วนลูกชายอายุสามสิบเจ็ดเองนะครับแต่ว่าเขาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกครับ
ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปกติ
ซ้ำยังป่วยเป็นโรคไตวายด้วยต้องเข้ารับการฟอกไตสัปดาห์หนึ่งต้องไปสามวัน
คุณผู้ชมครับปัจจุบันยายเปรี้ยวมีรายได้จากการเผาถ่าน
แล้วก็ทำสวนฝรั่งนะครับ
แต่ในช่วงที่ไม่มีผลผลิตก็จะหาผักบุ้งย่างปลาขายถ้าหารายได้เสริมไปนี่แหละฮะนะครับ
เมื่อครบกำหนดที่จะต้องพาลูกชายไปล้างไตแล้วก็ก็จะเอาลูกเนี่ยขึ้นรถพ่วงข้างไปโรงพยาบาล
ลูกชายคอยบอกทางไปสิว่าต้องขี่แบบไหนไประวังอะไร
เพราะยายเปรี้ยวสายตาไม่ดีครับ
ก็เลยเอาป้ายมาติดซะแบบนี้แหละฮะเพื่อเตือนเพื่อนร่วมทางนะครับ
อ้าวใครเห็นรถคันนี้ช่วยกันดูแลหน่อยครับ
แม่เขารักลูกเขาเหลือเกินฮะ
ดีจังเลยอะนะภาพแบบนี้นะคะ